บอกว่าไม่ใช่ร้านข้าวมันไก่ธรรมดานะคะแต่ว่าเป็น
และที่สำคัญร้านนี้เขาขายดีมากๆนะคะวันหนึ่งอะไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวสามสิบตัว
และบางทีเผลอต้องจองล่วงหน้ามาช้าหมดอดกินไม่รู้นะจ๊ะ
หน้าตาของไก่เบตงจะเป็นยังไงชักสงสัยแล้วค่ะตามใบตองไปหาเจ้าของร้านกันเลยจ้า
และที่นี่ก็คือจีฟันข้าวมันไก่เบตงพันแท้
ตั้งอยู่ริมถนนบางกลวยไส้น้อยบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ถ้าหากมองเผินก็จะคล้ายกับร้านข้าวมันไก่ทั่วไป
แต่ที่นี่นะครับเขาพิเศษตรงที่ใช้ไก่เบตง
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไก่เนื้อที่สร้างชื่อให้กับอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ด้วยเนื้อที่เด้งนุ่มหนังกรุบกรอบ
รสชาติเนี่ยเยี่ยมอย่าบอกใครเชียว
จนใครๆที่ได้ลองก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

จนขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดง
แต่เขาจะมีเคล็ดลับความรวยยังไงตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เฮีย กรใช่ไหมคะสวัสดี ครับครับผม
หนูอยากรู้ว่าไก่เบตงหน้าตาเป็นไงคะเฮีย
ตัวนี้จะเป็นไก่เบตงนะครับ ตัวผู้สังเกตดูหงอนเขาอะไรเงี้ย นี้นี้จะเป็นตัวเมียครับ ค่ะ ค่ะแล้วไหนตัวเมีย อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียจะหงอนเล็ก ส่วนอันนี้อะคะ เป็นนี้จะเป็นไก่ธรรมดา อ๋อ อันนี้คือไก่ตอนธรรมดา คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ลองกินข้าวมันไก่เบ ครับผม
แล้วเนี่ยจะลืมข้าวมันไก่ธรรมดาอันนี้จริงไหมเฮีย จริงครับถ้าได้ไปลองทานเนี่ยจะ
จะรู้เลยว่าเออมันแตกต่างกันยังไง ทั้งเนื้อ ทั้งหนัง ระหว่างไก่เบตงกับ ไก่ธรรมดา ครับผม อ๋อ ค่ะ อุ้ย ค่ะ อ่า อะแล้วอย่างนี้เรา
อันนี้จะเป็นไก่ธรรมดาอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เดือนถึงหกเดือนครับ น้ำหนักก็กิโลแปดถึงสองกิโล
แปลว่าอะไรคะ เฮีย อ๋ เป็น เป็นภาษาจีนกลาง
แปลว่าข้าวกับไก่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใบตองบุกมาถึงร้าน
ทีจะขออนุญาตเฮียกรบุกไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับตั้งแต่การต้มไก่เลย
รวมไปถึงการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ด้วยขออนุญาตบุกไปในครัวเลยนะเฮีย
ไปค่ะ แม่ ได้ทีเลยนะครับน้องใบตอง
รีบขอเคล็ดลับกันเลยทีเดียวแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่า
การต้มไก่เบตงให้เนื้อนุ่มเด้งหนังกรุบนั้นจะมีหลายขั้นตอนอยู่สักหน่อย
ตอนนี้ก็ได้เวลามาเปิดเคล็ดลับการต้มไก่เบตงให้เนื้อนุ่มเด้งหนังกรุบกันแล้วล่ะครับ
จะเป็นยังไงให้น้องใบตองบุกครัวไปดูกันเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเฮียเฮียจะต้มไก่ให้ดูขออนุญาตยืนดูห่างอย่างห่วง

ดูจากไอน้ำแล้วนั้น ร้อนแทนไก่นะคะ

เดือดจริงทุกคน ไปเลย
ต้มอย่างหม้อนี้ได้ทีกี่ตัวคะ
ก็ผมจะต้มอยู่ ยี่สิบตัวต่อหม้อครับ
นี่ก็คือหลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ

หนักเหมือนกันนะเฮียอย่างตัวอย่างเงี้ย หนักเท่าไหร่อะ ครับผม ก็

แล้วก็ปล่อยให้น้องค่อยลอยขึ้นมา
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอต้มไก่ก่อน
ซึ่งระหว่างที่ต้มนั้นก็ต้องคอยช้อนน้ำมันไก่ออกด้วยนะคุณผู้ชม
พอไก่เริ่มสุกเมื่อไหร่ก็จะลอยขึ้นมา
หลังจากนั้นก็ปิดไฟแล้วทำการกดไก่ให้จมน้ำ
และปิดฝาไว้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
เพื่อทำให้เนื้อไก่เนี่ยนุ่มขึ้น
พอได้ที่แล้วก็จะเอามาน็อกน้ำแข็งประมาณครึ่งชั่วโมง

ความเย็นเข้าไปถึงข้างในตัวไก่
เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ไก่เบตงเนี่ย
มีหนังที่กรุบและเนื้อที่เด้งเพิ่มขึ้นนั่นเองล่ะครับ
หลังจากนั้นก็จะทำความสะอาดและแช่น้ำเปล่าไว้สักครู่
เพื่อคลายอุณหภูมิให้เนื้อไก่คลายตัว
ก็พร้อมที่จะเอาไปสับขายได้แล้วล่ะครับ
เมื่อกี้เราดูสูตรการต้มไก่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เราจะพามาดูนี่สิ่งที่ต้องกินกับข้าวมันไก่ก็คือน้ำจิ้มค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเฮียกรจะมาเปิดสูตรการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เบตงเลย

อ่าเรียบร้อยตามด้วยน้ำส้มสายชู

พริกแดงแล้วก็ มีกระเทียม

คนปั่นแล้วทุกคน

แล้วอะ แต่เวลาเทต้องระวังเดี๋ยวมันกระเด็น
เดี๋ยวมันเข้าตา ครับ เหลือสองอย่าง
เนี้ยค่ะเฮียเราต้องยังไงบ้าง เต้าเจี้ยวเม็ดครับ
ผสมลงไปอีกมันจะ เป็นชูกลิ่นของเต้าเจี้ยวขึ้นมา ค่ะ ตาม
ด้วยมะนาวเหรอคะ อุ้ยใช้มะนาวสดน่ะนั่งบีบกัน ตามด้วยมะนาวครับผม
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มไก่สูตรร้านจีฟันนะคะกับข้าวมันไก่เบตง อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลย

การหุงข้าวมันนั่นเอง

แห่งนี้ก็จะใช้เป็นข้าวหอมมะลิโดยที่ขั้นตอนการหุง
ก็จะเริ่มจากการใส่น้ำลงไปในอัตราส่วนข้าวสองกิโลครึ่งต่อน้ำสามลิตรครึ่ง
จากนั้นใส่กระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวขิงรากผักชี
ตามด้วยมะนาวเกลือแล้วก็คนให้เข้ากัน
จากนั้นก็เอาไปหุงและคอยคนเป็นระยะระยะไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ
เม็ดข้าวก็จะเรียงตัวสวยนั่นเองล่ะครับ
แม่พอได้ทั้งข้าวมันน้ำจิ้มและไก่เบตงต้มมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ถึงเวลาที่น้องใบตองจะต้องมาพิสูจน์ความอร่อยกันแล้วล่ะครับ
มาแล้วค่ะ โอ้โห จะบอกว่า น้ำลายไหล
จริงที่ร้านเขาไม่ได้มีไก่เบตงอย่างเดียวนะ
สำหรับบางคนที่แบบอยากทานเป็นข้าวมันไก่ทอดหรือว่าข้าวมันไก่ตอนธรรมดา

แต่ว่าถ้ามาที่นี่ทั้งทีแนะนำว่าอยากจะให้ลองไก่เบตง
เพราะว่าเอาจริงนะหากินยากมากเลย
ชิมนะจ๊ะนี่ตักให้ดูความฉ่ำๆของไก่
อะดูดูความฉ่ำก่อน
หนังไก่เขาอะจะบางกรึบทุกคน

เนื้อไก่อะ นุ่มแน่นหนึบ
แล้วจะบอกว่าเวลาเขาลาดน้ำซอสลงไปมันจะมีกลิ่นหอมของซอส
ผสมกับกระเทียมเจียวที่หอมมาก

แต่ตอนทานไม่เผ็ดอย่างที่คิด
มันมีความแบบหอมเต้าเจี้ยวมีความแบบเค็ม
เป็นน้ำจิ้มที่สามารถตัดความเลี่ยนของความมันไก่ไปได้หน่อยนึงอะ
มันก็เลยดูเหมือนเป็นแบบน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่มันเข้ากันกับไก่เบตงอะ
แต่อะเดี๋ยวจะลองชิมฝั่งที่เป็นแบบข้าวมันก่อน
มันจะไม่ได้มันเลี่ยนจนเกินไปแล้วข้าวหุงได้แบบหอมมากเลยอะ
ข้าวเปล่ากับน้ำจิ้มยังอร่อยเลยค่ะ แหม
อร่อยจนแทบจะลืมไก่ธรรมดากันจริงเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
แต่ก่อนที่จะมีร้านจีฟันข้าวมันไก่เบตงพันแท้ที่อร่อยขายดีแบบนี้
เส้นทางชีวิตของเฮียกรก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ
เพราะเคยเป็นถึงวิศวกรเครื่องกลทำงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลอ่าวไทย
เงินเดือนเนี่ยหลายหมื่นมาแล้วแต่เพราะความห่างไกล
ทำให้เฮียกรตัดสินใจลาออกเพื่อกลับมาใกล้ชิดกับครอบครัว
แต่ดันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเฮียกรกลายเป็นคนตกงานนานถึงสองปี
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงไปฟังเฮียกรและเจยุภรรยาคู่ใจของเขากันเลยครับ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมาทำร้านข้าวมันไก่อะเฮียกรทำอะไรมาคะ
ผมเคยทำงานเป็นวิศวกรที่แท่นขุดเจาะน้ำมันอยู่กลางทะเลสิบห้าวัน ขึ้นมาบนฝั่งสิบห้าวัน ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายทำงานอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนคะ

ใช้ใช้ ครับผม สิบปี และอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจ ออกดีกว่า
หลาย ๆ ครั้งก็นึกนึกถึงเขาแหละเราไปเที่ยวเราก็มีความสุขในส่วนที่ผู้ชายอยากเป็นนะเนาะ ค่ะ
มีผู้หญิงเนี่ยที่เขารอเราเออทำไมไม่กลับมา

ตอนนั้นความรู้สึกเครียดไหมเข้ากรุงเทพมา

กลับมาถึงก็ เขานอน พอผมนอนเขาก็ตื่นไปทำงาน
ก็เริ่มทะเลาะระหอง ระแหง ครับ ก็เริ่มมีปัญหากันอีก ใช่ไหม
เริ่มเริ่มเริ่ม เจยุตอนนั้นหนักใจไหม เขากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ
ทำไมยังมีปัญหาอีก ก็หนักใจเพราะว่าก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น
คือมันก็ไม่ไหวแล้วมันทะเลาะกันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เบื่อคุยกันว่าจะเอายังไง
เขาจะใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยคุยกันนะคะ
ตัดสินใจแวบขึ้นมาไหมว่าอยู่ไม่ได้ละต้องแยกกันดีไหม?

ตอนนั้นคิดอะไรอยู่มันเกิดเหตุการณ์อะไรคะ
ประมาณว่าเราเราทำไมเราต้องมาทนอะไรอย่างนี้
เพราะในเมื่อเราก็ทำงานของเราเราก็อยู่ของเรา
อยู่คนเดียวสบายกว่าไหมเนี่ยคิดอย่างนั้นไหม
คุยกับเขาบอกเขาเลยไหมว่าอยากเลิกเคยบอก
ก็มีคุยกัน

ก็มีครับก็ยังมั่นใจอยู่อย่างเรา คือเคยผ่านอะไรมาเยอะ
ตั้งแต่กว่าจะมาพบกันเนี่ยคงไม่ไปถึงตรงจุดนั้น
เรากลับมาคุยมามานั้นกันดีกว่า
ปรับตัว เข้าหา กันใหม่ แต่ จะบอกว่าเป็นคู่ที่มีอะไรเขาคุยกันตลอดนะ อะ
ทีนี้ถึงจุดไหนที่มาตัดสินใจทำธุรกิจของตัวเองไหม
มาทำเป็นร้านข้าวมันไก่ได้ยังไงคะเฮีย
บังเอิญโชคดีที่ว่าเพื่อนกำลังเริ่มจะทำข้าวมันไก่
เบตงเริ่มเริ่มเริ่มหาสูตรเริ่มเริ่มเริ่มคิดอะไรกัน ค่ะ
เฮ้ยมึงลองมาทำกับกูไหม ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ว่าผมไปทำข้าวมันไก่
ก็ไปไปช่วยเพื่อนไปทำโน่นดูโน่นดูนี่
จนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าร้านตรงเนี้ย
ที่ทำกับเพื่อนเนี่ย ต้องปิดตัวลง ค่ะ
กลับมาเองไงนะ ผมผมก็เลยก็
ก็เลยมานั่งคุยกันเนี้ยว่า เออเริ่มทำอะไรเป็น ค่ะ
เริ่มทำข้าวมันไก่เป็นลองมาลุยกันดูสักตั้งไหม
ไปหยิบยืม ที่ ค่ะ พี่ที่ เคารพนะ
ที่ที่เคารพนับถือประมาณหนึ่งแสนนะครับ
ตอนนั้นเหมือนเรามาเริ่มใหม่หมดเลย

เงียบเลยเหรอ พี่ยุ เงียบเพราะว่า
ก็ยังไม่รู้จักร้านเราแล้วก็อย่างไก่เบตงก็แพง
เริ่มไปวันที่สองที่สามไก่ ของจริงแล้ว
ไก่ตัวเดียวบางทีก็ได้ตั้งครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะขายจริง
ไม่หมดท้อไหมเคยคิดไหมว่า
ฉันลาออกจากงานมาทำไม
คิดครับเหมือนมันเราเราเรา

ถ้ามาอยู่ตรงนั้นก็โอเคอยู่แล้ว

อยากอยากไปสนุกกับเพื่อนเราได้ สนุกอะไรเงี้ย ค่ะ

ให้กำลังใจเฮียยังไงตอนนั้นอะ

ว่าแบบไหนๆเราจะมาอยู่ด้วยกันนะนะ
เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะลูกเราก็ไม่มี
ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกัน ก็มีกันสองคนเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ดูแลประคับประคองกันไป
เห็นว่าเหนื่อยมาก ถึงขั้นแบบ ร้องไห้เลยเหรอ ใช่ คือมันมีมันมีช่วงหนึ่งแบบ
เราทำกันอยู่สองคนนะฮะ เออลูกน้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ทำเองทุกอย่างเลยเหรอ ต้มไก่ ทุกอย่าง
ทำน้ำจิ้ม ข้าว ล้างจาน ใช่ ใช่ ใช่ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ ทุกอย่างครับ ทำกันเองไปจ่ายตลาดไปโน่นไปทุกอย่าง
ก็รู้สึกท้อมากเหมือนกันครับ จะถามว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยน
ที่ทำให้คนรู้จักร้านข้าวมันไก่เบตง น่าจะเป็นโซเชียลส่วนหนึ่งเหมือนกันครับ
ไปโพสต์ไปอะไรของเขาพอตอนเช้ามาเนี่ยคือลูกค้ามายืนรอหน้าร้าน
เต๋ จนจนจากที่ว่า ครับ อ๋อตกใจเลยเหรอทำไม่ทันเลย
เหมือนเป็นปากต่อปากบอกต่อกันไปมันก็เป็นการตลาดแบบยุคนี้เนอะ
จาก โซเชียลแล้วก็บอกต่อกันไปเราใช้เวลานานแค่ไหนที่เรา ใช่ครับ ครับผม
ด้วยคำสัญญาที่ที่ที่ให้กันไว้คือหนึ่งปีผมผมผมก็จะให้คืนพี่เขา
ค่ะ ก็คืนเขาไปในเวลาหนึ่งปีพอดี ครับผม ครับผม
คู่ก็เป็นกำลังใจกันมาตลอดเนาะระยะเวลาผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้ว
เฮียกรมีอะไรอยากจะบอกกับเจยุในวันนี้ไหม พูดไม่ออก พูดไม่ออก
แค่มองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องบอกเนาะ
ก็ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลด้วยกันมา ตลอด
ประคับประคองกันไปจับมือกันไปฝ่าฟันทุกอย่างเนาะ
อะไรที่มันผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้มันมันเป็นสิ่งพิสูจน์แล้วแหละว่า
มันทำให้เรายืนหยัดแล้วก็อดทนต่อสู้ไปด้วยกัน ค่ะวันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูน่าจะได้แรงบันดาลใจเนาะในการต่อสู้ชีวิตกันไปสำหรับใครที่ท้อแท้อยู่นะ วันนี้ขอบคุณ